คุณแม่ถ้าจะลงไปซื้อของแม้จะเพียงแค่ครู่เดียวที่ร้านสะดวกซื้อ
ขอร้องนะคะอย่าปล่อยลูกทิ้งไว้ในรถเลย

คือคุณแม่ก็คงคิดว่าลงไปซื้อของแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ

ออก็ให้ลูกอายุสองขวบอยู่ในรถแป๊บหนึ่งก่อน

ปรากฏว่ารถล็อกค่ะ
ก็ต้องประสานช่างทำกุญแจนี่แหละ
มาช่วยไขกุญแจรถออกเพื่อจะเอาลูกออกมานะคะ

พร้อมกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลสำนักขาม
ให้การช่วยเหลือน้องมาวินวัยสองขวบห้าเดือนค่ะ
น้องเนี่ยติดอยู่ในรถเก่งที่จอดอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อบ้านด่านนอกในตำบลสำนักขามนี่แหละ

ขับรถมาจอดข้างร้านสะดวกซื้อเพื่อเข้าไปซื้อนม
แล้วก็ทิ้งลูกให้อยู่ในรถคือกะว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ระยะเวลาเนี่ยมันสั้นก็เลยให้ลูกอยู่ในรถรอไปก่อน
ปรากฏว่าถึงแม้จะสั้นแค่ไม่สามนาทีนะคะเออไม่ถึงสามนาที
กลับมาที่รถเนี่ยประตูรถก็ปิดล็อกแล้ว
คือจริงคุณแม่เองก็อุตส่าห์เตรียมไว้บอกว่า

แล้วประตูเนี่ยคืองับไว้เฉยด้วยนะ

แต่ปรากฏว่ากลับมาถึงเนี่ยรถมันล็อกอะค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
ก็ประสานช่างกุญแจมาช่วยเหลือเลย

แล้วก็นำน้องมาวินออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทำกลางเสียงปรบมือดีใจของผู้ที่ยืนดูในเหตุการณ์นะคะ
แม่เด็กบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ประมาทแบบนี้อีกแล้ว
จะไม่ปล่อยลูกให้อยู่ในรถเพียงลำพังแบบนี้อีกแล้วค่ะ